ทีนี้มาดูข่าวนี้จะบอกว่าเมื่อสักครู่ห้าสิบกว่าบอกว่าไม่มีงานทำ
ก็เลยต้องไปขโมยไม่รับห้าสิบกว่า นี่อายลุงกับป้าตากับยายคู่นี้ไหมคะ อายุ
เกือบเจ็ดสิบแล้วค่ะก็ยังทำงานนะคะหาทำมาหากินค่ะทำข้าวเหนียวค่ะแล้ว
ล่าสุดทำสูตรใหม่เป็นข้าวหลามเม่าคุณพาไปที่นี่ค่ะแล้วจะบอกว่าที่
กาลสินตอนนี้สภาพอากาศคือหนาวใช่ไหมเริ่มเข้าฤดูหนาวแบบนี้
ชาวบ้านก็เริ่มปรับตัวสิคะให้เข้ากับบรรยากาศทั้งความเป็นอยู่การประกอบอาชีพต่าง
ตายายที่เป็นชาวบ้านสะอาดนาธมตำบลลำคลองอำเภอเมืองกาลสินเนี่ย
เจ้าตำรับข้าวหลามสูตรโบราณอร่อยมากคุณกลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งออกมาหน้าจอเลยนะ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะปิ้งไอเดียคิดสูตรทำข้าวหลามเม่า
เป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าและก็นักท่องเที่ยวฉีกแนวไม่ซ้ำใครเป็นเจ้าเดียวในภูมิภาคนี้
แล้วจะบอกว่าได้รับความนิยมตลอดทั้งวันดีนะเราได้เห็นวิธีการทำแบบนี้ปกติ
เดิมเนี่ยข้าวเม่าก็คือข้าวเม่าไอ้เขียวนะข้าวหลามก็คือข้าวหลามอันนี้เอาข้าวเม่าไปทำเป็นข้าวหลาม เป็นข้าวหลามเม่า
เจ้าแรกของประเทศไทยจ้ะ นะคะเราไปถามบางคนก็เรียกว่าคุณยายบางคนก็เรียกว่าคุณป้าป้าบอกว่าสุดแต่ใจจะไขว่คว้า
เพราะอายุหกสิบสี่ปีนะคะ คุณป้าปราณีผากาเป็นเจ้าของสูตรเล่าบอกว่าทำข้าวหลามขายกับสามีมากว่าสามสิบปีแล้วนะ ครับ
ทำข้าวหลามเนี่ยแบบนี้เขาบอกว่าใช้ข้าวหลามข้าวเหนียวเนี่ย
เป็นข้าวเหนียวขาวงแล้วก็ข้าวใหม่ที่มีกลิ่นหอมนุ่มเหนียวทำสูตรโบราณหลายรสชาติด้วยกัน
ทำมาจากข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำก็ทำเป็นสูตรอะไรบ้างล่ะ
ข้าวเหนียวอันชันข้าวหลามใบเตยต่อมามีการปรับรสชาติใหม่
เป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าเช่นข้าวหลามทุเรียนเคยกินไหม
ผมไม่กินทุเรียน เออเรียนชอบทานทุเรียน
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทานที่กาลสิน ใช่ มันคงจะหอมใช่ไหม
ข้าวหลามทุเรียนนะคะ ก็เหมือนกะทิทุเรียนป่ะ เออเออ
ใช่ไหมคะได้รับความนิยมมากค่ะจำหน่ายราคา
คือเขาเป็นกระบอกใช่ไหมกระบอกละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ
ครับ คุณป้าปรานีเล่าต่อบอกว่าช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวปีนี้เนี่ย
เพิ่มเมนูข้าวหลามเม่ามาค่ะโดยมีการนำเมล็ดข้าวเหนียวที่
รวงกำลังแก่ใกล้อายุเก็บเกี่ยวมาคั่วแล้วก็ตำ
แยกเปลือกเมล็ดออกมาก็จะได้เมล็ดข้าวเม่าสีเขียวใช่ไหมคะ
มีความอ่อนนุ่มเหนียวหอมจากนั้นก็นำมาผสมกับเมล็ดถั่วดำมันเทศ
บรรจุใส่กระบอกข้าวหลามแช่ด้วยน้ำกะทิก่อนที่จะนำไปเผาไฟให้ร้อนได้ที่ค่ะ
ไฟก็ต้องค่อยเผานะเพราะว่าจะได้สุกทั่วถึงค่ะ
ทดลองทำข้าวหลามเม่าเนี่ยปรากฏว่าคุณกระแสตอบรับดีล้นมากค่ะ
ทำไม่ทันขายอะค่ะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ
เขาบอกว่าขายกระบอกละหกสิบบาทเท่านั้นอืม
กว่าจะได้แต่ละกระบอกนะ เห็นไหม อ่า
อะไรล่ะคุณผู้หญิงทานไปก็ยิ้มไป นี่นี่คือสะท้อนความฟินออกมาเลยนะ ครับ
อยากกินอะตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนี่ยอ่านข่าวข้าวหลามเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย แล้วสรุป
เดี๋ยวจะไปหาก่อน พูดลอยๆไป อยากจะบอกใครผ่านหน้าจอหรือเปล่า